คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่มิจฉาชีพหรือว่าคนร้าย

เขาก็จ้องว่าบ้านไหนเนี่ยที่เจ้าของบ้านหรือคนในบ้านเนี่ยเผลอเลอนะฮะ
เขาก็ทำทีทำท่ามาจอดรถหน้าบ้าน
ถือเหมือนกระเป๋าเอกสารมาจะติดต่อกับคนในบ้าน
แต่จริงไม่ได้ติดต่อคนในบ้านเลยนะคุณนะ
ด้อมมองพอเห็นแล้วว่าเจ้าของบ้าน

คนนี้นะออกไลน์เลยกลายเป็นผู้ร้าย
ฉกเลยเหรอ บุกเข้ามาในบ้านเลยคุณ
แล้วก็มาฉกของฉกกระเป๋าเงิน

คือเขาแบบชิลมากเลยเหรออยู่ดีจะเดินเข้ามา

ใช่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะที่บ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านดงสว่างตำบลเกาะแก้ว

ทีนี้ครับคุณป้าบัวชินพนาดร
คุณป้าท่านอายุหกสิบปีแล้วนะฮะ

บอกว่าตอนเกิดเหตุตอนนั้นสงสัยป้าแล้วก็สามีป้า
กำลังทำขนมจีนอยู่หลังบ้าน

ส่วนยายออกไปทำบุญที่วัด

เอ้ากระเป๋าเงินยายหายไปไหนนะฮะ

ทรัพย์สินมีค่ามีทั้งทองรูปภัณฑ์หนักสองบาท
อีกอย่างที่สำคัญคือบัตรประชารัฐและก็บัตรผู้พิการ
มีเงินสดด้วยนะฮะประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาท
ทีนี้ครับก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกบ้านเขาติดกล้องแล้วนะนะฮะ
พบว่าเป็นฝีมือของผู้ชายคนนั้นแหละ
แหมอยู่ก็เดินเข้ามาในบ้านได้ยังไงนะฮะ
คุณป้าบัวชินฝากเตือนไปถึงชาวบ้านระแวกนี้

คนร้ายมันจะมาขโมยของตามบ้านช่อง
แล้วก็ที่สำคัญมันคงมาดูลาดเราแล้วล่ะ
ว่าบ้านนี้มีผู้สูงอายุหรือบ้านไหนไม่ค่อยมีคนอยู่

เพราะบ้านนี้เขาก็แบบอยู่ต่างจังหวัดนะคุณนะ
คนต่างจังหวัดคนชนบทเขาก็เปิดประตูทิ้งไว้
คือในชุมชนเราไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้

ทีนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความที่สพเสรภูมิแล้ว
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณป้าบอกบ้านของป้าเจอมาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว

ครั้งนี้ก็เลยติดกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ชิวเหลือเกินนะคุณนะเออทำไมชิวขนาดนี้